กรณีอีกกรณีหนึ่งเกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
ลูกพยายามที่จะห้ามพ่อ

ลูกก็ขอร้องพ่ออย่าดื่มต่อเลยอย่าดื่มต่อเลย
ปรากฏว่าพ่อโมโหไล่ทำร้ายลูกสาว
และใช้มีดแทงลูกสาวจนได้รับบาดเจ็บ
ตัวลูกสาวเองให้การกับตำรวจแบบนี้
บอกว่าฉันทำร้ายตัวเอง
กัดฟันบอกตำรวจแบบนี้ว่าฉันทำร้ายตัวเอง
คือไม่อยากให้ความผิดไปตกที่พ่อไง
นี่ไงด้วยความที่รักพ่อทั้งห่วงเรื่องสุขภาพห้ามกินเหล้า
แล้วขนาดโดนขนาดนี้ยังบอกว่าทำร้ายตัวเองอีกเนาะ
ตำรวจสพโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมด้วยหน่วยพยาบาลฉุกเฉิน
ก็ให้การช่วยเหลือนางสาวนิพาพรเสาทองอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
ซึ่งถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่บริเวณหน้าท้อง
เป็นแผลชะกันหนึ่งแผลแล้วก็มีรอยมีดบาดตามมือทั้งสองข้างนะคุณ
มีอาการเสียเลือดมากตัวซีดแล้วก็ชีพจรอ่อน

เจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมา
เหตุเกิดขึ้นที่ ทาวน์ฮาวส์สองชั้น ซอย สิบสามทับสอง ถนนคลองส่งน้ำ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบข้าวของภายในบ้านพังเสียหาย
แล้วก็พบของกลางมีดปลายแหลมยาวแปดนิ้วตกอยู่

สอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่าผู้ก่อเหตุ
คือนายสมพงศ์เสาทองอายุห้าสิบห้าปี
พ่อแท้ของนางสาวนิพาพรผู้บาดเจ็บ
หลังก่อเหตุผู้เป็นพ่อได้หลบหนีไปนะครับ

ดื่มเหล้ากับเพื่อนข้างบ้านตั้งแต่เช้ายันบ่าย

บอกให้พ่อเลิกดื่มเพราะว่าพ่อเมามากแล้ว
แต่เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงนะครับ
ผู้เป็นพ่อมีอาการเมาประกอบกับโมโห

กระทั่งคว้ามีดไล่แทงลูก
ลูกพยายามป้องกันตัวเองนะคุณ
และใช้มือรับคมมีด

ถูกแทงเข้าที่ท้องจนได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พยายามสอบถามสาเหตุ
ตัวลูกสาวเองยังกัดฟันให้การนะครับ

ไม่เกี่ยวกับพ่อพ่อไม่ได้ทำร้ายหนู

ด้านของตำรวจก็ต้องเร่งติดตามจับกลุ่มนายสมพงศ์
ผู้เป็นพ่อเป็นพ่อขี้เมาเป็นพ่อขาโหด
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ